แต่ไม่มีเพื่อนไงก็ตั้งกล้องเอาเอง

คุณผู้ชมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบถ่าย
ระวังแบบนี้นะคะ

ฟุตบาทมาขวางทางได้ยังไง

จะถ่ายรูป

เออรู้อยู่เนี่ยเห็นไหม
ไปโทษสิ่งของโทษฟุตบาทได้ไง

รีบถอยหลังเพื่อจะไปตั้งหลักให้ทัน
เวลาจะถ่ายรูปถูกไหมเขามีตั้งเวลงเวลาเอาไว้

ก็อยากจะฝากเตือนแล้วกันนะเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนก็ใช้วิธีการตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายเซลฟี่เอง
สิ่งแวดล้อมด้วยว่ามันมีอะไรกีดขวางเราอยู่ไหม
ไม่งั้นอาจจะลื่นล้มหัวฟาดพื้นอุ้ยจากจะเท่กลายเป็นเจ็บนะคะ
ดิฉันอยากเห็นรูปที่ถ่ายมาตอนอันเนี้ย หลังจากแบบนับสิบเก้าแปดหนึ่งปั๊บแชะเออนั่นสิ
รูปที่ออกมาท่าไหน น่าจะเป็นท่าเมื่อสักครู่นี้ นั่น
น่าจะเอามาลงให้ดูเป็นรูปภาพนี่คือภาพที่ได้จากการถ่ายเอง